คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้คนมือบอลทำอะไรไม่คิดถึงคนอื่น
เหตุเกิดที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะฮะ
ต้องปิดชั่วคราวเลยจุดชมวิวนี้สังเกตเห็นอะไรไหมครับ
คือไอ้ตาข่ายนี้เขาทำสำหรับคุณพระราพรนึกออกไหม
ไปนอนถ่ายรูปไงไปนอนถ่ายรูปในตะข่าย
แล้วถ้าถ่ายมุมเงย มันจะสวยมาก อ่า อ่าเป็นจุดชมวิว
จุดเช็คอินจุดชมวิวสวยสวย ไอ้ที่เราวงเอาไว้เนี่ยครับ
คุณผู้ชมคุณวราพรฮะมือบอลเอาไฟแชคมาลน
ไปทำเพื่ออะไรทำเพื่ออะไรเอาอย่างนี้ นี่ไง
คือมันโอ้โหอันตรายมากจริงจริง คือตัวเองลนเสร็จปั๊บตัวเองกลับไปแล้วไง
อืมแล้วถ้านักท่องเที่ยวคนอื่นอะเขามานอนเอเตอยู่บนเนี้ย
เนี่ยอย่างนี้ถ่ายรูปสวยจะตาย แล้วถ้าล่วงไปอะ ตรงนี้สูงสองเมตรนะฮะ ค่ะ
ถ้าเอาหัวลงไม่ต้องพูดถึง นี่ดิฉันนึกถึงอะไรรู้ไหมคะ
อะไรฮะที่ช่างเช็ดกระจกโรยตัวแล้วมีคนเอากันไกลไปตัดอะ
มันมัน คล้ายกันเลยอะอืม อ่า คล้ายกันเลย อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น
สระบุรีครับเอาคลิปนี้มาเผยแพร่นะฮะบอกตาข่ายจุดชมวิวชำรุดผ่านเพจ
อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นแฮชแท็กอันตรายอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น
แจ้งงดให้บริเวณจุดเทอร์เรสนอนชมวิว เหตุมีบุคคลใช้ไฟแช็กจุดทำเชือกเสียหาย
อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นระบุการไม่ทำลายสาธารณสมบัติและช่วยกันดูแลความปลอดภัยของทรัพย์สินของส่วนรวม
ถือเป็นหน้าที่พลเมือง อุทยานขอแจ้งงดใช้พื้นที่จนกว่าจะปรับปรุงแก้ไขค่ะ
ขอความร่วมมือให้นักท่องเที่ยวช่วยกันดูแลรักษานะครับเพื่อจะได้มีสถานที่พักผ่อนสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการกันนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปเลยครับไปที่อุทยานครับคุณผู้ชมครับ
ไปสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปเจอกับนายวัลลภภูมิมาท่านเป็นพนักงานพิทักษ์ป่าไม้นะฮะ
เล่าบอกว่าอ๋อเมื่อวานนี้มีเด็กสองคนคุณนักข่าวมาดูเป็นนักท่องเที่ยวนี่แหละ
มาไอ้ตรงเทอร์เลสเนี่ยแล้วก็พบว่าเชือกเนี่ยมีร่องรอยเสียหาย
ก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่สองคนนี้ไม่ได้ทำนะ แต่มาเจอไง แล้วไปแจ้ง เจ้าหน้าที่ก่อน อืม เขา เห็น ค่ะ
เข้ามาตรวจสอบแล้วปรากฏว่ามันเป็นรอย คล้ายรอยไหม้นะครับ
คล้ายรอยไหม้ จำนวนสองเส้นนะครับ
ลักษณะขาดไหมถึงถึงขาดไหมพี่?
เกือบขาดครับ เกือบขาดเนาะครับ
ทีนี้ถ้าตรงนี้เป็นเชือกแบบลักษณะไหนพี่
เชือกเป็นเชือก คล้ายไนลอนเป็นเชือกไนลอนนะฮะ
พอมีความเหนียวก็มีความเหนียวระดับหนึ่งฮะ
ปกติแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวขึ้นไป สามารถรับน้ำหนักได้ประมาณสักสอง
สองถึงสี่คนเลยทีเดียว เนี่ยถ้าทำแบบนี้แล้วแล้วก็
น้ำหนักอย่างผมลงไปนั่งรับรองได้ว่าขาดแน่นอนค่ะนี่แหละฮะ
คือตรงนี้เขาสร้างเทอร์เรสออกมาให้เป็นจุดชมวิว
ให้ไปจุดถ่ายรูปสูงจากพื้นประมาณสองเมตร
ตกลงไปก็จุกอะค่ะบาดเจ็บได้เลย โอ้โห แล้วถ้าเอาหัวลงอะ
ดูไม่ จืด ครับนี่แหละฮะขอความร่วมมือนะครับ ไม่อยากจะคิดเลย
ทุกคนที่มาใช้บริการช่วยกันดูแลรักษาและปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดนะครับ
เพื่อจะได้มีสถานท่องเที่ยวทางธรรมชาติให้ไปพักผ่อน
และมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ใช้นะครับเดี๋ยวถ้าซ่อมแซมเสร็จอย่างไร
อุทยานเขาจะประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่ะนี่ผลจากคนมือบอลก็ทำให้อดเที่ยวกันหมดเลยนะคะ
แต่ก็ยังดีกว่าเกิดอุบัติเหตุก็ไม่เข้าใจจริงว่าทำไปเพื่ออะไร
ทำทำไม ฮะ เออหาเหตุผลไม่ได้เลยจริงๆนะคะ